มีเรื่องที่น่าสลดใจเกิดขึ้นนะครับ
ค่ำเมื่อวานนี้ครับมีชายหนุ่มคนหนึ่ง

กำลังจะไปหาว่าที่เจ้าสาวของเขานะครับ
ระหว่างทางประสบอุบัติเหตุนะฮะ
รถเนี่ยไปชนท้ายรถกระบะ

ถูกทับร่างจนเสียชีวิตนะครับ

แฟนสาวของเขารู้ข่าวมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
โอ้โห ร้องไห้แทบขาดใจฮะ

รถกระบะ
แม่แม่ก็ยาว

ตายแล้ว

นี่ฮะ ผู้หญิงคนนี้คือคุณนุชนะฮะเป็นว่าที่เจ้าสาวนะครับ
ส่วนที่เสียชีวิตอยู่ที่ถนนเนี่ย คือว่าที่เจ้าเบ่าคือแฟนหนุ่มของเธอนะครับ
ชื่อว่านายวิศนุวิจิตวงอายุสามสิบหกปีชื่อเล่นชื่อแมน
ที่ท่านผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ จะมีอยู่ประโยคนึงที่
คุณนุษย์บอกว่ารับสายแล้วรับสายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะฮะ
เรื่องราวความรักของ ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้นะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงกันนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับ นายวิศนุ ถูกรถบรรทุกสิบล้อทับ
แล้วก็ลากร่างไปเนี่ยไกลกว่าเจ็ดสิบเมตรเกือบร้อยเมตรนะครับ
เสียชีวิตอยู่กลางถนนหลังจากประสบอุบัติเหตุจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาไปชนท้ายรถกระบะ
แล้วเขาก็กระเด็นไปกลางถนนนะครับ พอ แฟนสาวของเขารู้ข่าวเนี่ยมาถึงเนี่ยโอ้โห
ก็เป็นภาพอย่างที่เห็นคือเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยที่มาที่เกิดเหตุเนี่ย
บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะครับ เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ค่ะ
กู้ภัยบางท่านนี่ต้อง ปาดน้ำตาด้วยความเห็นใจเลยนะฮะ
มันยากต่อการอธิบายจริงจริงนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สภาพศพของนายวิศนุนี่
บาดเจ็บหนักนะฮะถึงขั้นขาข้างซ้ายนี่ขาดนะครับเสียเลือดมากจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นค่ำเมื่อวานนี้ บนถนนสุวินทวงศ์
หน้าบริษัทอุตสาหกรรมคอมเพรสเซอร์ไทยในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฝั่งขาเข้าเมืองฉะเชิงเทรานะครับ
ล้มคว่ำอยู่ที่ถนน ข้างหน้ารถเนี่ยมีร่องรอยการเฉียวชนนะครับ
ถัดออกไปสักเจ็ดสิบเมตรนายวิศนุเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ
กระบะคันนี้เนี่ยสภาพไฟท้ายด้านขวาแตกจากร่องรอยเฉียวชน นะฮะ
คันนี้นะครับกระบะคันนี้ตรงเนี้ยฮะ ร่องรอยเฉียวชนถูกชนตรงนี้
เขาก็จอดอยู่ข้างทาง แล้วใกล้ๆกันเนี่ยตรงถนนจะมีรอยเบรกลากเป็นทางยาวไปนะครับ
แล้วตามรอยเบรกที่เป็นทางยาวไปตรงนี้ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
รอยล้อรถเบรกเนี่ย จุดที่ลากไปเนี่ยแล้วไปหยุดอยู่เนี่ย
จอดอยู่ข้างทางเหมือนกัน คนขับก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่
ล้อนี่คือรถที่ไปชนนายวิศนุ แล้วก็ลากร่างไปนะครับ
นี่คนขับสิบล้อนะฮะ คุยกับคนขับกระบะก่อนนะครับ
ที่ได้สอบถามนะครับจากการสอบถามเนี่ย
คนขับรถกระบะชื่อนายวิชาญคำประทาอายุสี่สิบห้าปี
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ เมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ำเนี่ย
เขาก็ขับรถมาตามถนนนะครับจะไปรับภรรยาที่กำลังเลิกงาน
หน้าโรงงานจุดเกิดเหตุเป็นหน้าโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะฮะ
แล้วจังหวะนั้นได้ยินเสียงจักรยานยนต์
ชนท้ายรถเขาเสียงดังสนั่นเลย
มองไปก็เห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง

รถบรรทุกสิบล้อวิ่งมาพอดี
เบรกไม่ทันครับก็เลยชนแล้วก็ทับร่างผู้ชายคนนั้น
ก่อนจะลากร่างไปไกลกว่าเจ็ดสิบเมตร
นี่คนขับรถกระบะนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ครอบครัวได้รับศพของนายวิศนุหรือว่าแมนไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดชนะสงสารที่ฉะเชิงเทรานะครับ
วัดแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุช่วงค่ำๆเมื่อวานนี้
ทั้งแม่ทั้งพี่สาวทั้งญาติญาติก็ไปรับศพมานะครับ
หลังจากนั้นก็นำมาที่วัดนะครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เราได้คุยกับทางครอบครัวของผู้ตายนะครับ
คุณแม่ชื่อคุณแม่นุชราเพ็ญโฉมนะครับ
บอกว่าแมนเนี่ยเป็นลูกชายคนสุดท้อง แล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวด้วย นะ
เป็นคนอัธยาศัยดีนิสัยดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ครั้งสุดท้ายที่แม่ได้เจอกับลูกชายก็คือเมื่อวานนี้นี่แหละนะ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะ แม่ต้องไปขายของนะครับ
ก็ได้เจอกันก็ไม่มีอะไรฮะแม่ก็ออกจากบ้านไปขายของ
ไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีลางบอกเหตุอะไรทั้งสิ้น
ลูกชายเนี่ยก่อนเกิดเหตุก็คือยืมรถจักรยานยนต์ของเพื่อน
แล้วก็ขี่ออกจากบ้านไป ซึ่งตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าขี่ไปไหน
เพราะลูกชายไม่ได้บอกที่บ้านว่าจะไปไหนนี่คุณแม่บอกนะฮะ
ส่วนพี่สาวของนายวิศนุนะครับบอกว่าเมื่อสามสี่วันก่อนเนี่ย
ที่พี่สาวเขาเล่าให้กับแม่ฟังอะนะ บอกว่าได้คุยกันเรื่องทาสีบ้านนะครับ
เพราะว่าแมนเนี่ย เขาบอกว่าลูกชายของพี่สาวก็คือหลานเขาจะบวชนะ
ก็เลยอาสาว่าเออเดี๋ยวจะทาสีบ้านให้เตรียมงานบวช
ก็ถามพี่สาวอยู่ว่าจะให้ทาสีเมื่อไหร่ล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่แล้วนะ
เนี่ยฮะแม่บอกถ้าจะมีเรื่องลางสังหรณ์ลางบอกเหตุก็คือ สามสี่ วันก่อน
บอกพี่สาวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่แล้วนะจะให้ทาสีบ้านเมื่อไหร่
พี่สาวก็บอกกลับไปว่าเออจะไปไหนก็ไปไป ลักษณะเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้เร่งรัดน้อง
เผื่อน้องมีธุระอะไรอะไรประมาณอย่างเนี้ย ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
แล้วไม่มีใครคาดคิดด้วยว่าสุดท้ายแล้ว นายวิศนุ ลูกชายคนเดียวของบ้านเนี่ย
จะต้องมาเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แต่มี พี่สาวเขา ว่าจะบวชลูกสิ้นปี แล้วเขาแอนก็บอกจะทาสีบ้านใหม่
แล้วเขาก็ไปก็บอกแอมจะทาหรือยัง เดี๋ยวเขาจะทา ให้
แล้วแอนบอกยังหรอกกูยังยุ่งอยู่บอกเดี๋ยวกูจะไม่อยู่แล้วนะ
แต่แอนบอกจะไปไหนก็ไป แต่แอนมันก็ไม่รู้ว่าน้องจะไปแบบนี้
นึกว่าจะไปแบบทำงานทำอะไรอะไรอย่างนี้ก็ไม่นึกว่าน้องจะไปแบบนี้
ก็ไม่คาดคิดกันนะเนาะ
เนี่ยครับทุกผู้ชมครับ ส่วนนี้คือ แฟนสาวของ ผู้ตายนะครับ
ที่เราเห็นภาพเธอวิ่งไปกลางถนนแล้วก็ไปกอดศพแฟนนะฮะ ค่ะ
คือที่ นายวิศนุบอกกับพี่สาวว่าเออเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่แล้วเนี่ย
เชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องของการจะไปแต่งงานนะฮะ
คงไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าจะไปไหนอะไรยังไงในทางไม่ดีหรอกนะครับ
เพราะว่านางสาวปริยานุช หรือว่านุชแฟนสาวของนายวิษณุที่เสียชีวิต บอกกับเราแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
รวมทั้งเรื่องที่เธอร้องไห้ในที่เกิดเหตุแล้วก็บอกว่ารับสายแล้วจะรับสายแล้วเนี่ย
รับสายโทรศัพท์แบบไหนอะไรยังไงเธอเล่าให้เราฟังแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ที่ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะฮะเธอบอกว่า ทางครอบครัวของเธอเนี่ย
เพิ่งยอมให้เธอแต่งงานกับแมนนะนายวิศนุชื่อเล่นชื่อแมน เพิ่งยอมให้แต่งงานกัน
เดี๋ยวจะมีพิธีแต่งงานเนี่ยเป็นพิธีทางศาสนาอิสลามในเดือนนี้นี่แหละนะครับ
จะแต่งงานกันอยู่แล้ว ตกลงกันได้ว่าจะแต่งงานกันเมื่อคืนวันที่สามกันยายนนะครับ
แล้วทีนี้ต่อมาวันที่สี่เนี่ย เธอก็มีเรื่องทะเลาะกันเล็กน้อยกับแมนนะครับ
ตอนนั้นที่ทะเลาะกันเนี่ยเธอบอกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะครับ
ก็คือเธอจะไปหาแมนแต่แมนไม่ยอมก็เลยงอนกัน
เช้าวันที่ห้า กันยายน นะฮะก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
เธอบอกว่าแฟนนุ่มของเธอก็โทรมาหานะครับ
โทรมาตลอดตั้งแต่เช้าเมื่อวานแต่เธอไม่รับสายเลย
รวมแล้วนะฮะที่เธอไม่รับสายโทรศัพท์แฟนหนุ่มของเธอเมื่อวานนี้นะ
ตั้งแต่เช้านะนี่ฮะท่านผู้ชมครับเจ็ดสิบห้าสาย
เจ็ดสิบห้าสายมิสคอร์ ที่เธอไม่ได้รับโทรศัพท์ ของแมนเลย
สายสุดท้ายที่แมนโทรมาตั้งแต่เช้านะฮะ โทรมายันเย็นนะครับ
คือสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที เธอก็ไม่ได้รับ
จนกระทั่งมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์แปลกโทรมา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

เพราะไม่ใช่เบอร์ของแมน ที่โกรธที่งอนกันอยู่
แต่สายนี้ เป็นสายของคนที่โทรมาบอกว่า แมนเสียชีวิตแล้ว
จากอุบัติเหตุ ที่เกิดรถเฉียวชนแล้วก็ถูกรถบรรทุกทับเนี่ยนะฮะ ค่ะ
นี่ฮะเล่าไปเธอก็ร้องไห้ไป ผู้สื่อข่าวของเรา ได้ฟังยังร้องไห้
กำลังมีความรัก ขอให้รัก แบบนี้
บอกกับเรานะครับทุกผู้ชมครับ
เธอบอกว่า จนถึงขณะนี้เธอยังรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจมาก
ที่เธอไม่รับสายโทรศัพท์ของแฟนเธอ

เพราะที่ตกลงกันไว้ว่าจะแต่งงานกันแล้วเนี่ยที่บ้านของเธอยอมแล้วเนี่ย
แปดกันยายนฮะเดี๋ยวจะไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภอกันแล้ว
พรุ่งนี้วันที่เจ็ดคุณโรสลิน นี่แปดกันยายนจะไปจดทะเบียนสมรส อีกสองวัน
ค่ะ นี่ฮะเธอร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
บอกว่าแมนนี่คือรักแท้ของเธอนะครับไม่มีผู้ชายคนไหน
ดีแล้วก็รักเธอเท่ากับแมนอีกแล้วคบกันมาสิบกว่าปีนะ
แต่ยอมรับว่าที่คบกันสิบกว่าปีเนี่ย ตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ย
ก็รักรักเลิกเลิกนะครับก่อนจะมาตกลงแต่งงานกันเนี่ย

นะฮะแล้วก็มาเกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเธอก็เลยเหมือนกับรู้สึกผิดว่า
ถ้าเมื่อวานนี้ที่มีเรื่องกันนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วเธอรับสายแมนเนี่ย
รับสายโทรศัพท์ของเขาเนี่ยมันก็คงไม่เกิดเหตุที่เขาจะ

แมนเนี่ยพิสูจน์กับทางครอบครัวของเธอ
จนเห็นว่าแมนรักเธอมาก

ร่วมกันทุกอย่างแต่ตอนนี้

เขาน่าจะมาหาเราที่เรารู้สึกได้เพราะเราไม่รับใจเขานี่

เราเองหรือเปล่า

ชุดแต่งงานเตรียมไว้แล้วใช่ไหม เตรียมไว้กันหมดแล้ว
จะไปจดทะเบียนสมรสกัน

มีสามีมีลูกเขารอให้เราเลิก
เขารอเราเป็นสิบปี

ไม่มีผู้ชายคนไหนรักเราได้ขนาดนี้แล้ว

น้องเพิ่งเคยเมื่อวันซืนเอง

ภายในเดือนนี้เลยด้วยซ้ำ

แล้วเขาโทรหาเราห้าโมงครึ่ง
จนหกโมงเย็น หกจุดศูนย์ศูนย์น.

คือมีเรื่องงอนนิดนึงของเมื่อคืน

กอดร้องไห้คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวของเราฮะ
คุณเขมิกาก็อดเศร้าไปด้วยไม่ได้
เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะอดเศร้าไปด้วยไม่ได้นะครับ
ต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงนะฮะ
เธอก็บอกว่าเธอก็รู้สึกผิดนะฮะ
ว่าบางเหตุการณ์เนี่ยมันแหม่
ช่วงจังหวะชีวิตมันนิดเดียวนะ
สำหรับพิธีศพนะครับครอบครัวตั้งบริเวณกุศลศพของ
นายแมนนะฮะที่เสียชีวิตเนี่ยนายวิศนุนะครับ

จะชาปนกิจศพวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเก้ากันยายน

ตอนนี้กำลังติดต่อขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงงานหน้าจุดเกิดเหตุนะครับ
หน้าจุดเกิดเหตุเพื่อจะตรวจสอบแล้วก็เอาให้ชัดว่า
ตอนเกิดเหตุแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับร่องรอยเฉียวชนที่ท้ายรถกระบะ
หลังจากนั้นที่ผู้ตายก็กระเด็นไปอยู่กลางถนนแล้วรถบรรทุกมาทับเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุแล้วก็ระหว่างเกิดเหตุตกลงแล้วชัดมันคืออะไรนะครับ
รวมทั้งก็จะสอบถามไปยังผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยนะครับ
ขณะที่ทางคู่กรณีนะครับทั้งรถกระบะแล้วก็รถสิบล้อนะฮะ
ตอนนี้ก็ได้ติดต่อกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเพื่อจะเยียวยารับผิดชอบแล้วนะครับ
ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงนะฮะเรื่องนี้น่าเศร้าจริง